ชาวบ้านเขาฮือฮามากเขาไปขอโชคกับที่นี่เลย
มะเขือยักษ์ผลเท่ากับมะพร้าวอะคุณใหญ่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ
คุณเคยไปพยาวแล้วเจออะไรใหญ่ไหม
ผมพูดตรงนะผมยังไม่เคยไปที่พยาว
ผมเลยไม่รู้ว่าใหญ่เล็กอะไรยังไง
คุณเคยพูดว่าถ้ามีโอกาสคุณไปแน่นอน
ถ้าผมไปผมจะไปเจอมะเขือใหญ่ยาวอย่างนี้นี่แหละ
แล้วคุณนุ๊กกี้ของเราเคยเจอไหม

คือมะเขือมันใหญ่จนทำบ้านแตกเลยเหรอ?

มาดูที่นี่ดีกว่าว่าเขาเจอกันที่ไหนยังไงบ้างนะคะ

ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
เขาพากันมาที่นี่เพราะว่าจะมาดูมะเขือยักษ์

ยักษ์จริงเขาบอกว่าเอาง่ายเลยเท่าหัวคน

ใหญ่มากลูกมะเขือใหญ่มาก

คุณประพันธ์วงตะวันนะคะ

เขาบอกว่าเขาปลูกมะเขือยักษ์อยู่บริเวณข้างบ้านนะ

เดี๋ยวนะ ลูกเดียวลูกเดียวอะลูกเป็นกิโล

คุณผู้ชมดูน้ำมะเขือยักษ์ลูกนี้

ทำไมคุณสั่นอย่างนี้ คุณเห็นของใหญ่แล้วคุณสั่นตลอด

ชอบอะไรใหญ่ คือเอาเขาบอกว่ามะเขือยักษ์ขนาดนี้แกงกินได้ทั้งหมู่บ้าน ว่าง่ายๆใช่ไหม จริง ใหญ่
แต่ชาวบ้านเขาไม่ได้แกล้งค่ะคุณ

เขาเอาดอกไม้ทูบเทียน

ไม่ใช่เอาไปใส่แกงเขียวหวานนะ
เอา เอาธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียน

จากต้นมะเขือที่ให้ลูกยักษ์ขนาดนี้

ไม่ใช่เป็นแป้งมันผสมละลายน้ำทำแกงอะไร

แป้งแป้งตาทาหน้านี่แหละเอายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่

แล้วก็คาดหวังว่าเขาจะได้โชครับปีใหม่ไทย
ที่จะถึงหรือว่าเทศกาลสงกรานนั่นเอง

ใหญ่มากเลยเนาะ มะเขือแบบนี้เอาไปทำอะไรดี ใหญ่มาก
ซุปมะเขือไหม ซุปมะเขือก็ได้ ผัดมะเขือก็ได้
แล้วเวลาทำตำนะ ใช้ครกกระเดื่องตำ โอ้โห โอ้ใช้ครกกระเดื่อง
แล้วต้องใช้หม้อขนาดไหนในการต้มมะเขือยักษ์ขนาดนี้
เล็กคุณก็หั่นแล้วค่อยใส่สิ
อย่างนี้คุณพูดอย่างนี้นะ ผมดูยังไงรู้ไหม ดูโง่เลยนะ

นุ๊กกี้เคยไปเจอใหญ่อย่างนี้ที่พยาวไหมนุ๊กกี้
คุณคุณกล้องสองช่วยพยักหน้าทีหนึ่ง
ถ้าคุณเคยเจอ

เขาไม่พยักหน้าแสดงว่าเขาไม่รู้